ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
คุณตั้ม ร้อง
ตั้ม ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน

โอ้โหโอ้โห

ร้องได้น้ำตาไหลเลย ร้องได้

ไม่ผิดไม่ผิดเพี้ยนเลยนะฮะ

คุณชัยยามิชัยเป็นเพลงแจ้งเกิดของเขา
เพลงนี้ครูสลาคุณวุฒิเป็นคนแต่งให้นะฮะ

เมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะฮะคุณชายา
แคร์ก็เลยทำให้คนพูดถึงเพลงนี้กันอย่างมากนะฮะ นี่ไม่ได้เสียน้ำตาคนเดียวนะ

เสียน้ำตา แฟนคลับ แฟนคลับ แฟนคลับร้องไห้เลย ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นบาท ครับ หนึ่งหมื่นบาท
เพราะว่าพลังกำลังมาดวงกำลังมา
ตอนนี้ช่วงเวลาของเราได้หมดลง
เพราะวันนี้เนี่ยเราคุยกันสนุกสนานมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าเกิดดูรายการของเราตอนนี้วันนี้แล้วแหมมันยังไม่จุใจมันยังคาใจนะฮะ

ค่ะวันนี้เลยนะคะวันนี้เลยกับงานไทยรัฐทีวีสัญจรนะคะ
ห้างสรรพสินค้าเสริมไทยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
พบกับศิลปินมากมายปิดทีวีแล้วรีบขับรถไปเลยไม่แน่อาจเจอเป๊กด้วย

แล้วก็มาพบกับรายการร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะเวลาบ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
มาดูว่าคุณตั้มแกจะไปได้ถึงไหน
ขอลาแล้วนะ ทุกท่านเอ๋ยเราต้องจากกันเลย
ในวันนี้หากมีโอกาสวันเสาร์หน้ามาเจอกันอีกที
จากกันวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี
ร่ำรวย ถูกหวย รางวัลกันละทุกทุก

ขอลาแล้วนะ เพิ่งเริ่มรายการ
ขออวยพรก่อนจะกลับ

ก็เลยไปหาหมอแต่ว่าไม่เจอ
ไม่เจอ ไม่เจอไซนัส ไม่เจอหมอ
พิจารณาน้องตั้มแล้วเหมือนเดิมครับทุกเม็ด
ทุกเม็ดถั่วหรือว่าอะไรฮะ ทุกเม็ดครับ วนๆนี่ตำส้มอร่อย
ทำกับข้าวอร่อย แล้วก็ชอบกินของอร่อย ของแซ่บว่า

บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
คุณตั้ม ร้อง ร้องผิดครับ